คุณผู้ชมครับข้าราชการและประสบกรณิกรทั่วประเทศ
ร่วมกันถวายศักระและทำบุญถวายพระราชกุศล
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสมหามงคล
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษครับ
ซุ้มเฉลิมพระเกียรติหน้าศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรี
นายแมนรัฐรัตนสุคลผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี
นำข้าราชการจิตอาสาและประสบกรณิกรทุกหมู่เหล่า
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเปิดกรวยถวายศักระ
หน้าพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
จากนั้นได้ร่วมกันปล่อยสัตว์น้ำ
เช่นปลาตะเพียนขาวและปลาตะเพียนทอง
ราชการจังหวัดสระบุรีจำนวนกว่าสามแสนตัว
จากนั้นได้ร่วมกันชมการถ่ายทอดสด
งานพระราชวิธีบรมราชาพิเศษ
ส่วนที่บริเวณหน้าสารกลางจังหวัดเชียงบราย
นายประจนปรัชสกุลผู้ว่าราชการจังหวัด
นำข้าราชการและประสบกรณิกรทุกหมู่เหล่า
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดได้เปิดกรวยถวายศักระหน้าพระบรมชายา

เพื่อให้ประชาชนได้เข้าชมด้วยความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ส่วนที่หน้าศาลากลางจังหวัดสตูล นายศักดาวิทยาสุริกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล
ได้นำข้าราชการประชาชนจิตอาสาและประชาชนกว่า หนึ่งพัน คน
ร่วมพิธีเปิดกรวยถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ก่อนจะร่วมกันชมการถ่ายทอดสดพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ผ่านทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
นอกจากนี้ยังมีการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่สิบ
เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกด้วย
ที่กองบัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชนบุรี
พลเรือโทชุมศักดิ์นาควิจิตร
ผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบพร้อม
โดยงานภาครัฐเอกชนและประชาชนทุกหมู่เหล่า
ร่วมกันทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้ง
แด่พระสงฆ์หกสิบแปดรูปถวายพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ทั้งนี้ผู้ร่วมในพิธีพร้อมใจกันน้อมถวายความจงรักภักดีด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ